ดูเรื่องราวของพ่อหนุ่มคนนี้ลีลาไม่ธรรมดา
ออกสเต็ปให้โลกจำทำไงไปดูฮะ

หัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง จึงดันไปรักเธอ นี่ ให้เจาะเดี่ยวเขาเลย
แล้วเปิดเพลงเลยเออ
ไป featuring เลย battle ไปเลย เอาเร็วเอาท่าให้

เดินไปรักเธอ

คือบางทีที่ฉันดูอะถ้าเกิดคุณไม่ดูอยู่หน้าจอนี้ฉันจะถามว่าคันเหรอ
แต่ลีลาเขาไม่ธรรมดานะพริ้วนะน้องใบตองนะขนาดดูท่อนบนนะ

แล้วคุณดูดิทำไมเขาต้องทำอย่างนี้
แต่พี่คนนี้เขาสุดยอดแล้ว ตอนนี้เขาดังแล้วนะ ค่ะ
ทั้งในแอปติ๊กตรงติ๊กต๊อกหรือว่าในโซเชียลทางอื่นเนี่ยเขาก็ดังแล้วด้วย
โอ้โหเรียกได้ว่าเต้นทีโลกจำพลิกชีวิตเลยนะ
ลองไม่จำสิเต้นขนาดนี้เต้นจนกระดูกจะเคลื่อนอยู่แล้วอะ เพลงต้องติดต่อแล้วมั้ง
อาศัยช่วงจังหวัดที่เขาเรียนที่บ้านกันนะเนาะโรงเรียนโล่งไง

ก็คือขี่จักรยานมาเต้นหน้าโรงเรียน เนี่ยดูแล้วโรงเรียน
แล้วดูจักรยานนี่ขโมยอนุบันหนึ่งมาป่ะ
จริงสารภาพมาขโมยของน้องอนุบันหนึ่งเปล่า
อาจจะของพี่ปหนึ่งคันใหญ่อยู่
ช่วงนี้หลายคนเครียดไงก็มีคลิปออกมาคลายเครียดกันเยอะเนาะคุณผู้ชมแต่เวลา